รยากาศขบวนรถแห่ที่มีเด็กเข้ามาเต้นขบวนหน้ารถแห่ถูกไหม
แต่งานนี้เขาไม่ได้เต้นที่พื้นดินธรรมดาเขาเต้นบนต้นไม้จ้า

อะไร มันเต้นเต้นคนเดียวไม่มันต้องชวนต้นไม้เต้น
ต้นไม้บอกว่าถามต้นไม้ยัง
ต้นไม้บอกว่าขอชีวิตฉันได้หรือไม่เจ้ามนุษย์
กิ่งก้านใบมันหักหมดแล้วนะดูสิ
คนเต้นก็เต้นไปคนเชียร์ก็เชียร์ไป
ต้นไม้ก็โคนแล้วเนี่ย
ต้นไม้คือบอกไม่ไหวแล้วเบาได้เบานะพวกคุณ
ติ๊กต๊อกของคุณบุญอามแสงสวรรค์นี่แหละค่ะ

ชาวเน็ตบางคนคอมเมนต์แซวกันไปบอกเต้นได้สนุกมาก
บางคนก็สนุกไปกับการเต้นของเขา
แต่บางคนเห็นแล้วถึงกับรับสมัครคนโค้นต้นไม้เลยนะ

คืออาจจะกำลังมองหาคนค้นต้นไม้อยู่
เห็นแก๊งนี้รู้สึกว่าอะรีบมาด่วน

นี่แหละคุณผู้ชมมันก็อันตรายด้วย ใช่

เพราะมันก็ถือว่าเป็นการทำลายทรัพย์สินส่วนสาธารณะ
เพราะว่าถ้าเจ้าของต้นไม้เจ้าของบ้านเขามาเห็น

เพราะเราเคยเห็นแล้วบางคนไปเต้นเขย่ารั้วบ้านเขาก็มีมาแล้วคุณชิสา
แล้วเป็นเรื่องเป็นราวนะคุณป้าถือไม่เรียวรอแบบนี้เลยนะ
เอ้ยเต้นแค่พอประมาณอย่าหาว่าลุง

สนุกสนานกันไปแต่ให้เหมาะสมอยู่ใน ให้มันเหมาะสมแล้วกัน